อันนี้ มีแน่ แต่ถ่ายทอดสดนะพี่ อืม ใช่
ก็ถึงแม้ว่าจะนับถอยหลังอยู่ในเวลากระชั้นชิดตอนนี้
ก็ยังมีลุ้นอยู่ได้นิดนะคะ
เพราะว่าวันนี้เรื่องการถ่ายทอดสดฟุตบอลโลกในบ้านเราก็ถูกนำเข้าสู่ที่ประชุมคอลโมด้วย
นายกเองวันนี้บอกว่ามีการพูดคุยกัน
แล้วก็หลังจากคอรมอมีการประชุมกันเสร็จ
ท่านก็ออกมาพูดคุยเรื่องนี้กับผู้สื่อข่าวค่ะคุณผู้ชม
เรื่องของความคืบหน้าการจัดซื้อลิขสิทธิ์ถ่ายทอดสดฟุตบอลโลกปี สองพันยี่สิบสอง นี่แหละนะคะ
บอกกำลังอยู่ในขั้นตอนการเจรจาอยู่
เพราะว่าโอ้ค่าลิขสิทธิ์เดี๋ยวนี้เนี่ยสูงขึ้นกว่าแต่ก่อนมากเลย
ไปฟังเสียงของช่วงนี้กันด้วยนะคะ
ซึ่งนายกรัฐมนตรีเองเนี่ยก็ได้พูดคุยกับสื่อมวลชนค่ะ
ขณะที่พลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณรองนายกรัฐมนตรีค่ะ

งบประมาณที่จะใช้จ่ายค่าลิขสิทธิ์ถ่ายทอดฟุตบอลโลก
ตอนนี้อยู่ระหว่างการติดต่อประสานงานอยู่ค่ะ
ก็จะสังเกตคุณผู้ชมเมื่อสักครู่นี้นะคะ
ตอนที่นายกให้สัมภาษณ์กับนักข่าวเนี่ย

เนื่องจากว่าเพิ่งกลับมาจากการประชุมสุดยอดผู้นำอาเซียนที่กรุงพนมเปญกัมพูชา
ซึ่งมีรายงานข่าวว่าสมเด็จฮุนเซนนายกรัฐมนตรีกัมพูชาท่านติดโควิด
แล้วก็มีภาพนี้ค่ะก็ได้มีการสวมกอดกันด้วยนะคะกับสมเด็จฮุนเซน
นายกรัฐมนตรีบอกว่าสมเด็จฮุนเซนจะไม่เดินทางมาเป็นแขกของไทยในช่วงการประชุมเอเปก
แล้วก็จะไม่มีการส่งผู้แทนมาเพราะเป็นการเชิญระดับผู้นำ
ส่วนท่านในวันที่เดินทางกลับจากกัมพูชาก็ได้ตรวจโควิด
แล้วเมื่อคืนก็ตรวจอีกก็ยังปกติอยู่ค่ะ
ถ้าเป็นการเชิญผู้นำโดยตรงนะ
แล้วในส่วนของนายก ท่านได้ตรวจได้ตรวจเฝ้าระวัง
เจ้าที่ตรวจ แล้ววันไหนที่ไปไปงานพิเศษต่างๆก็มาตรวจที่ทำเนียบเนี่ยนะ
ที่บ้านเราตรวจตรวจเป็นประจำเมื่อวานกลับมาก็ตรวจ
เมื่อวานเมื่อคืนก็ตรวจอีกก็ยังโอเคอยู่
ก่อนเข้าร่วมประชุมอยู่แล้วนะคะ
ส่วนการพบกับประธานาธิบดีสีจิ้นผิงของจีน
ท่านบอกว่าไม่มีอะไรเป็นพิเศษจะมีการหารือทวิภาคีหลายประเทศ
ส่วนใหญ่เป็นหลักการเดียวกันคือทำยังไงจะลดผลกระทบเศรษฐกิจโลก
และแสวงหาความร่วมมือด้วยกัน
เอาเรื่องที่มีความต้องการร่วมกันมาแบ่งปันกันเพื่อประชาชนโดยรวมนะคะ
และยิ่งเข้าใกล้วันประชุมสุดยอดผู้นำเอเปกก็ยังมีเรื่องเนี่ยค่ะเกิดขึ้นนะคะ
เขียนข้อความต้อนรับผู้นำเอเป็กคุณผู้ชมสังเกตเห็นอะไรไหมคะ อ่า อ่า
เพราะฉะนั้นคนก็พอเรื่องนี้ไปลงในโลกออนไลน์ก็เกิดเสียงวิพากษ์วิจารณ์จำนวนมากเลย
เรื่องของความรอบครอบความไม่ละเอียดเนี่ยค่ะนะคะ
หลังจากนั้นเนี่ยพอมีเรื่องนี้ขึ้นมาการทางพิเศษแห่งประเทศไทยออกมาชี้แจงแล้วนะคะ
ว่าแก้ไขทันทีที่ตรวจพบเลยค่ะตั้งแต่เที่ยงของวันเสาร์ที่สิบสองที่ผ่านมา
ซึ่งข้อความตกหล่นเพียงบางป้ายเท่านั้นนะคะที่เหลือเจ็ดเส้นทางไม่มีข้อผิดพลาด